วัดแห่งหนึ่งที่บึงการเราพูดถึงจังหวัดนี้บ่อยมาก
แต่วัดนี้เรายังไม่เคยพูดถึงวัดนี้อยู่ที่ไหนอะไรยังไงในบึงกา

โอ้โหเหลืองอร่ามเลยคุณผู้ชมดูสิ
แล้วต้องมีความงดงามแบบพญานาคด้วยนะ

ใช่แล้วล่ะครับที่ไหนล่ะก็บึงกาลอะ
เขาก็มีความเชื่อเรื่องของพญานาคอะเนาะ

วัดป่าเมืองเหืองซึ่งเป็นวัดเล็กฮะ
ที่อยู่ในจังหวัดบึงกาล

ประชาชนส่วนใหญ่เดินทางมากราบไหว้
เพื่อสักการะองค์พระพุทธนาคนิมิตร

ซึ่งเป็นปางของพระพุทธรูปที่หาชมได้ยาก
แค่ชื่อก็ยังไม่ค่อยได้พูดถึงนะ

จริงนะเขาบอกว่าเป็นเพียงแค่หนึ่งเดียวในประเทศไทย
ใครมา ขอพงขอพรเขาบอกสมหวังกันเป็นแถว
อะแล้วถ้าจะไปที่นี่ทำยังไงเขาบอกว่าต้องนั่งเรือไปนามัศกาล
ศาลปู่พญานาคศรีสุโธที่เกาะก้อนธาตุกลางลำน้ำโขงแห่งนี้นี่แหละแล้วที่เนี่ยสวยงามสีทองอารามใครสนใจจะเดินทางไปกราบไหว้
ไปได้ตั้งแต่เช้าแนะนำนะไปแต่เช้าจริงนะบึงกาลเพราะอะไรคุณจะได้มีเวลา ไปเที่ยวที่อื่นไปกราบไหว้ที่อื่น
มันยังมีอีกหลายสถานที่ให้ได้ไปกราบไหว้กันที่บึงการเนี่ย
ไปกันได้ตั้งแต่หกโมงเช้ายันหกโมงเย็น
แล้วทางวัดเขาบอกว่าไม่อนุญาตให้มีการทำพิธีบวงสวงใดนะ
ก็คือไปเนี่ยก็ไปกราบไหว้กันอย่างเดียวนะครับแล้วก็ไม่ควรไปกลาง

เขาบอกว่าตอนนี้สถาปัตยกรรมของทางวัดเนี่ยยังมีบางส่วน
ที่ยังสร้างไม่เสร็จผมว่ายังไงรอข่าวดีไหม
เขาอาจจะมีการเปิดให้แบบบริจงบริจาคไปร่วมทำบุญกับทางวัด
อันนี้มาบอกบุญกันแต่เช้านะคุณผู้ชมนะ